ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาเอาใครมาเป็นแบ็คเอาใครมาเป็นทุนนะฮะ
เราเชื่อมั่นในอุดมการรักชาติที่เราวาง
พรรคเราไม่ปฏิเสธพลเอกประยุทธ์ ถ้ามีความจำเป็น
แล้ววันนี้อาจจะเป็นผลเอกประยุทธ์แต่วันหน้าอาจจะไม่ใช่ก็ได้
ประกาศชัดเจนว่ายังไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ประเด็นเกี่ยวแวดวงการเมืองในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีอะไรบ้างที่ควรจะต้องติดตามควรจะต้องรู้
พระราชบัญญัติประกอบรัฐมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสสและที่มาสว
ตกลงว่าผ่านสนชแบบฉลุยเลยครับเมื่อวันที่แปดที่ผ่านมา
ฉะนั้นเมื่อผ่านฉลุยแบบนี้
ที่ตามดูกันว่าจะมีสนชยี่สิบห้าคนเข้าชื่อกันยื่นสารรัฐมนูล
ให้ตีความว่า ขัดรัฐธรรมนูลหรือไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
เพราะว่าเมื่อเห็นด้วยในสภาแล้ว
แล้วจะยังมาเข้าชื่อยื่นร้องเรียนต่อสารรัฐมนูลต่อนั้นเนี่ย

แต่ถ้าจะมีการร้องสารรัฐมนูลก็จะมีอย่างนี้ครับ
คนที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวข้อง
หลังจากประกาศใช้แล้วเนี่ยเขามีสิทธิ์จะยื่นสารรัฐมนูล
ว่าช่วยตีความหน่อย ว่า พรบสองฉบับที่ผ่านออกมาเนี่ย

เช่น คนที่เป็นข้าราชการการเมือง
พรบฉบับใหม่เขียนไว้ว่า
ถ้าใครไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
คนนั้นเข้ารับราชการเป็นข้าราชการการเมืองไม่ได้

มันขัดกับกฎหมายรัฐมนูลนะ

เขาอาจจะยื่นให้สารรัฐมนูลตีความ
เมื่อยื่นสารรัฐมนูลตีความ

มันจะทำให้รถแมพการเลือกตั้งเลื่อนออกไปไหม
แต่เท่าที่อาจารย์มีชัยรัชุพันธ์ประเมิน
ท่านบอกว่าได้เผื่อเวลาไว้แล้วเก้าสิบวัน
ก็แปลว่าถึงจะยื่นให้สารรัฐมนูลตีความ
ตุลาการสารรัฐมนูลก็น่าจะตีความให้เสร็จได้
ภายในระยะเวลาที่ไม่กระทบต่อรถแมพ
ฉะนั้นประเด็นเรื่องรถแมพจะเลื่อนหรือไม่
เนื่องมาจากพรบสองฉบับนี้เป็นเหตุนั้น
เลิกห่วงครับ เลิกห่วงไม่มีประเด็นนั้นแล้ว
ถัดมาเรื่องความเคลื่อนไหวของพักการเมือง
ตกลงว่าจนกระทั่งรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
จดกันแล้วห้าสิบพักครับ
แต่นักข่าวพยายามตั้งข้อสังเกตว่า
แล้วพักกปปศที่คุณธานีเทือกสุบัน
น้องชายของคุณสุเทพเทือกสุบัน
บอกว่าจะมาจดยังไม่เห็นครับ
แล้วถ้ามาจดสิ่งที่คอการเมืองจะต้องตามต่อก็คือว่า
จะเป็นพักฟอร์มใหญ่ หรือพักฟอร์มเล็ก

ดูกันว่าคุณสุเทพเทือกสุบันจะยืนอยู่ข้างหลังพักนี้
และเอาจริงเอาจังกับพักกปปศมากน้อยแค่ไหน
แต่เท่าที่ประเมินคำพูดของคุณสุเทพ
คำพูดของคุณธานี ดูทิศทางแล้ว
คุณสุเทพไม่ได้ลงมาขับเคลื่อนเต็มตัว
ถึงแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าพักไม่ได้

เพียงแต่ว่ามายืนแบ็คอัพอยู่ข้างหลังเนี่ย
ก็แสดงท่าทีว่าไม่เอาอย่างนั้น
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า
พักกปปศไม่ใช่พักฟอร์มใหญ่
ไม่ใช่พักที่จะมาดึงเอาคะแนนสอสอให้เป็นกรอบเป็นกรรม
แล้วไปรวมพักอื่นทั้งหลายมาสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
หลังจากมีการเลือกตั้งไม่ใช่แล้วครับ
อาจจะเป็นเพราะปัจจัยเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน

ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คาดคิดตั้งแต่ตอนแรก
ฉะนั้นพอมันถึงวันนี้ก็แปลว่า
นโยบายที่ใช้กิ่งไผ่มัดเป็นก้านเป็นกรอบเป็นกรรม
แล้วไปชู พลเอกประยุทธ์เป็นนายกตรงนั้นเนี่ย
น่าจะดีกว่าให้พักใดพักหนึ่งมาเป็นพักใหญ่
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องตามอย่างนี้แหละครับ
นี่เป็นเรื่องธรรมดาทางการเมืองครับ
ปัจจัยของนักการเมืองว่าจะอยู่พักไหน
หรือไม่ไปพักไหนจะอยู่พักเดิมหรือไปพักใหม่
มีเรื่องเดียวครับ อยู่พักไหนได้เป็นผู้แทนมากกว่า
อยู่พักเดิมหรือไปพักใหม่อันไหนได้เป็นผู้แทนมากกว่า

เรื่องที่จะกอดคอกันไปตายเอาดาบหน้าเนี่ย
ใช้ได้กับเรื่องอื่น แต่ใช้ไม่ได้กับการที่จะมาเป็นผู้แทนครับ
เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดคือต้องเป็นผู้แทนเอาไว้ก่อน
ทีนี้ประเด็นต่อมาที่ต้องติดตามก็คือว่า
พอเป็นอย่างนี้ก็มีข่าวตามมาปลายสัปดาห์ว่า
อดีตสอสอแม้กระทั่งอดีตสอสอในพรรคประชาธิปัตย์
หลายคนที่เราคิดว่าจะไปร่วมหัวจมท้ายกับคุณสุเทพ
ในพักใหม่พักกปปศ.
แต่ว่าเมื่อคุณสุเทพบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณธานี

หลายคนก็เลยยืนยันใหม่ว่ายังอยู่กับพักประชาธิปัตย์เหมือนเดิม
ทีนี้ปัจจัยต่อมาก็คือว่าสิ่งที่เราจะต้องตามต่อ
ความฝันของพักเล็กห้าสิบพัก ที่มาจดทะเบียน

เขาฝันว่าโดยกติกาของการเลือกตั้งคราวนี้ตามกฎหมายรัฐมนูล
จะทำให้กติกาการเลือกตั้งเปลี่ยนคือเลือกตั้งแบบสัดส่วนผสม
สมัยก่อนพักที่ส่งสอสอลงในเขต
ถ้าคนไม่เลือกแพ้คะแนน คนชนะก็แปลว่าคุณหมดสิทธิ์
ส่งไปสิบเขตไม่ได้สักคนหนึ่งก็แปลว่าหมดสิทธิ์เป็นผู้แทน

คะแนนทุกคะแนนมีความหมายครับ
ต่อถ้าคุณส่งสอสอในเขตเยอะ
ต่อให้ไม่ได้สอสอเขตสักคนหนึ่ง
แต่เขาจะเอาคะแนนที่ประชาชนมาเลือก พักของคุณ
เขาจะเอาคะแนนมารวม
แล้วดูซิว่าคะแนนนั้นเนี่ยเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์

ของจำนวนคนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
สมมุติว่าห้าเปอร์เซ็นต์อ่า

แล้วคุณได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าคุณได้เท่าไหร่ล่ะ

ถ้าคุณได้ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เอาคะแนนไปคูณอย่างนี้ครับ
สอสอมีทั้งหมดห้าร้อยคน คุณได้
เปอร์เซ็นต์ของสสห้าร้อยคนก็แปลว่าคุณมีสสยี่สิบห้าคน
ฉะนั้นต่อให้ไม่ได้มีผู้แทนเขตแม้แต่คนเดียว
ไม่ชนะเลยแม้แต่เขตเดียว
แต่ว่าเขาเก็บเอาคะแนนทั้งหมด

แล้วก็มาดูว่าคุณได้กี่เปอร์เซ็นต์
ของผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด
แล้วมาเทียบกับจำนวนสอสอ
ถ้าได้สิบเปอร์เซ็นต์คุณก็ได้สอสอห้าสิบคน
ถ้าคุณได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ของคนมาเลือกตั้งทั้งหมด
คุณก็ได้สอสอยี่สิบห้าคน

ฉะนั้นนี่เป็นความฝันของคนที่ไปจดทะเบียนพักนะครับ
สุดท้ายการเลือกตั้งคราวนี้
นโยบายไม่ต้องคิดกันมากหรอกครับ
คนคงไม่สนใจนโยบายมากไปกว่าที่จะถามว่า
ตกลงพักนี้จะชูคนที่มาจากการเลือกตั้งเป็นนายก
หรือชูคนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเป็นนายก
พูดง่ายชูคนในหรือชูคนนอก

ชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายกหรือไม่ชูพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
คนที่เป็นพิธีกรทำรายการโทรทัศน์อย่างพวกผม
คงถามเรื่องนี้เป็นหลักครับคราวนี้
นี่คือขีดเส้นใต้การเมืองของสัปดาห์นี้ครับ